อีกหนึ่งเหตุการณ์โหดเยี่ยมไม่แพ้กันนะคะ
น้องเขยจ่อยิงพี่เมียแล้วก็ภรรยาของพี่เมีย

สรุปจ่อยิงตายไปสามศพตอนนี้ยังหนีอยู่เลยนะคะ
ตำรวจอนุมัติศาลขอออกหมายจับแล้ว
เขาบอกว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องความขัดแย้งของสองครอบครัวเกี่ยวกับที่ดิน
แต่คนรอบข้างบอกว่าไม่น่าใช่

สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุอุอาจที่เกิดขึ้นที่
จังหวัดสมุทรสาครนะคะในซอยผู้ใหญ่เสริมหมู่หนึ่งตำบลนาดี
วันนี้เนี่ยทางผู้กำกับการสพเมืองสมุทรสาครบอกว่า
ตำรวจขออนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว
คนก่อเหตุก็คือนายธีรเมฆแก้วหะวัยห้าสิบห้าปี
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวอยู่นะคะ

ตำรวจบอกว่าขอสอบสวนก่อน

แล้วก็สอบพยานไปหลายปากแล้ว ครับ
เบื้องต้นเท่าที่รู้ก็คือว่าผู้เกาะเหตุหรือว่านายธีรเมฆเนี่ย

ส่วนความสัมพันธ์ของผู้ก่อเหตุกับผู้ตาย
นายธีรเมษมีศักดิ์เป็นน้องเขยของนายสาธิตค่ะ
คือนายธีรเมฆมีภรรยา
ภรรยามีพี่สาวคือนางศรีเวียง
ซึ่งเป็นภรรยาของนายสาธิต
เขาฆ่าทั้งพี่สาวภรรยา
แล้วก็ฆ่าทั้งสามีพี่สาวภรรยาด้วย
สาเหตุลึกๆคือว่าคือว่าบ้านเนี้ยเขาเขาเหมือนว่าตัดพี่ตัดน้องกันละ สองบ้านเนี่ยนะ
แต่ว่าที่ตอนแรกเขาก็สันนิษฐานว่าเรื่อง แบ่งแยก
มากกว่าเพราะว่าตัวผู้ตายเนี่ยเขาก็มีอะไรเขาก็คุยลูกกับลูกตลอด

ของผู้ตายเขาก็ทยอยนำศพไป

กับนางศรีเวียงเนี่ยนะคะแล้วก็นายพยอมมารับร่างที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ที่วัดนรรัฐเนี่ยจะเป็นร่างของนายสาธิตกับนางศรีเวียงนะคะวางอยู่คู่กัน
ก็มีพิธีรดน้ำศพแล้วก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมพร้อมกันสามคืนเลยนะคะ
สำหรับคนทั้งคู่ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจ ซึ่งครอบครัวและญาติญาติเองก็ยังตกใจ
แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยากฝากถึงคนร้ายเลย
ก็คือนายธีรเมฆเนี่ยมอบตัวเถอะส่วนทางด้านลูกสาวของผู้ตายทั้งสองคน
วันนี้เธอบอกไม่ไหวจริงอย่าเพิ่งถามอะไรเธอเลย
ครับเธอตอบไม่ได้ อีกหนึ่งครอบครัวก็คือครอบครัวของนายพยอมนะคะ
ภรรยากับลูกชายก็ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าแล้วก็ตกใจด้วย
ก็มีการนำทูบเทียนดอกไม้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วยนะคะเพราะว่าอ่า
ถ้าตามความเชื่อเขาก็บอกว่าตายโหงแบบนี้
ก็คือตายแบบผิดธรรมชาตินะคะก็ต้องมีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตรงหอพัก
จุดที่นายพยอมถูกยิงเสียชีวิตค่ะ ท่านผู้ชมครับวันนี้
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ คุณวีรยุทธ์ปราณีนะครับ
ได้ไปคุยกับผู้ใหญ่อ้วนที่เป็นน้องชายของนายพยอม
ผู้เสียชีวิตคือผู้ใหญ่อ้วนเนี่ยบอกว่า
ทีแรกไม่คิดว่าคนที่ตายเนี่ยจะเป็นพี่ชายเขานะฮะ
คือยืนยันว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยตอนที่ไปดูที่เกิดเหตุข้างศพของพี่ชาย
มีโทรศัพท์มือถือของพี่ชายเนี่ยตกอยู่แล้วมีรอยกระสุนยิงด้วยคาดว่า
นายธิรเมฆคนก่อเหตุน่าจะไม่พอใจที่พี่ชายเนี่ย
อาจจะควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเหตุการณ์หรือเปล่า ค่ะ
ก็เลยใช้ปืนจ่อยิงไปที่โทรศัพท์ด้วย ส่วนปมเหตุที่ลูกชายของนายธีรเมธ
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งจากเรื่องที่ดินระหว่างสองครอบครัว
ส่วนตัวคิดว่าไม่ใช่เรื่องนี้ เพราะปกตินางศรีเวียงกับนางนิด
ภรรยาของนายธิรเมฆซึ่งเป็นพี่น้องกันแท้เลยเนี่ย
ก็มักจะไม่ค่อยถูกคอกันอยู่แล้วแล้วเรื่องปมที่ดินเป็นปัญหามาหลายปีอยู่แล้ว
ในฐานะที่เป็นผู้สูญเสียเนี่ยอยากให้นายธิรเมฆออกมามอบตัวกับตำรวจโดยเร็ว
จะได้บอกว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร
ต้นไม้อยู่หน้าบ้าน ซึ่งคุณนุ่นบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่านาง
ศรีเวียงกับนายธีรเมฆเนี่ยเขาไป ท้าทายอะไรกันหรือพูดอะไรกันหรือไม่
ทำให้นายธิรเมฆไปหยิบปืนจากในบ้านเหมือนกับหยิบปืนมารอดักยิงเลยอะ
จนกระทั่งนางศรีเวียงถูกยิงล้มลงนายธิรเมฆก็ยังเดินไปที่บ้าน
นางศรีเวียง เพื่อไปหานายสาธิตนะจากนั้นนายธีรเมฆก็เดินกลับมาที่
บ้านของตัวเองแล้วเธอก็เห็นนายสาธิตเนี่ยถือมีดเดินมาที่
บ้านของนายธิรเมษ พอมาเห็นภรรยา ของตัวเองเนี่ยนอนจมกองเลือด
อยู่ก็เข้าไปที่ภรรยาที่นอนจมกองเลือดอยู่แล้วนายธีรเมฆก็
เอาปืนเนี่ยมายิงใส่นายสาธิตอีกคนนึง ยิงใส่หลายนัดจนเสียชีวิต
ไปอีกศพ เป็นสองศพแล้ว คุณนุ่นบอกมันยังไม่จบนะฮะเพราะนาย
ธีรเมฆเนี่ยยิงไปสองศพแล้วกำลังจะขี่จักรยานยนต์คงจะหนี ปรากฏ
ว่านายพยอมเนี่ยเขาเดินออกมาจากโรงงานน้ำดื่มเขาคงได้ยิน
เสียงปืนก็จะมาดูเหตุการณ์ แล้วทำท่าเหมือนกับ ควักโทรศัพท์
มือถือขึ้นมาจะถ่ายคลิป นายธิรเมฆเห็นพอดีก็เลยใช้ปืนเนี่ย อืม
ยิงใส่นายพยอมจนล้มลงแล้วก็ยังเข้าไปยิงซ้ำอีกหลายนัด
ก็กลายเป็นว่าเสียชีวิตสามศพเลย
เล่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละนั่งอยู่หน้าบ้านแล้ว ผู้ที่ถูกยิงอะคือ
เขาก็มา มาแจกทรายแจกอะไรนี่แหละเขาก็เข้ามาข้างในซอย แล้ว
นี้ตอนแกออกไปปุ๊บหนูก็อยู่อย่างนี้แหละแกก็ได้ยินเสียงปั้ง
แล้วก็มีคนตะโกนว่าแกถูกยิงคนถูกยิงอย่างเงี้ย
หนูก็เฉง้อไปมองคือแกก็อยู่กลางถนนแล้วอะล่วง
แล้ว คนยิงแกก็เดินอยู่ตรงนั้นตอนแรกแกน่าจะทำอะไรอยู่
น้าบ้านประมาณนั้น น่าจะลดน้ำต้นไม้เพราะว่า แกน่าจะทำอะไรนะครับ
เห็นแบบเขามีสายยางมีอะไรอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ย
เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วง
ที่นายธิรเมฆผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ
สีเทาหลบหนีไปออกจากปากซอยผู้ใหญ่เสริมซึ่งเป็นซอย
เกิดเหตุนะคะแล้วก็ขับผ่านถนนหน้าโรงเรียนบ้านบางปิ้ง
ตรงไปทางถนนเลียบคลองสี่วาในตำบลนาดี วันนี้เราได้
กล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะคะไล่ตามเส้นทางเลยค่ะจุด
แรกเนี่ยเป็นหน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่งนะคะมุ่งหน้าหมู่
บ้านการดาถนนพระรามสองตอนประมาณสิบเอ็ดโมงสามสิบแปด
นาทีค่ะจะเห็นนายธิรเมฆเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป
อย่างรวดเร็วนะคะ ชุดต่อมาอยู่ที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง ครับ
ใกล้กับหมู่บ้านการดาก่อนออกถนนพระรามสองค่ะนี่นาย
รเมฆก็ขี่มาด้วยความเร็วอีกเหมือนกันอะนะคะอีกมุม
หนึ่งก็จะเป็นที่หน้าหมู่บ้านการดาพระรามสองกิโลเมตร
ที่ยี่สิบสาม นายธิรเมฆก็ขี่รถผ่านไปด้วยลักษณะเร่ง
รีบเส้นทางนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเส้นทางที่จะมุ่งสู่
ถนนสายหลักก็คือถนนพระรามสองค่ะ วงจรปิดทั้งหมด
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็
อยู่ระหว่างการไล่ล่าตัวในธีรเมฆผู้ก่อเหตุคนนี้
ค่ะ เหตุการณ์นี้ก็โอ้โห คนเราเนี่ยถ้าจะยิงคนตายสาม
ศพติดติดกันเนี่ยโอ้โห อืม จิตใจนะคะ อืม